ฟุตซอลลีกนะครับที่จะแข่งขันทุกสัปดาห์หลังจากนี้นะครับ
เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราถ่ายทอดกันมานะครับ
ลองดูกันหน่อยนะครับว่าทุกคู่ที่ผ่านมานั้น
ลูกยิงสุดเทพของการแข่งขันฟุตซอลเนี่ยมีอันดับหนึ่งถึง

สุดเทพของสเต็ปโต๊ะเล็กสัปดาห์นี้ อันดับที่ ห้า ยกให้พ่อมดแห่งวงการกับเจ้าอาร์มสุภวุฒิ

ไปอย่างสวยงาม

สาม ให้เขาอีกสักลูกกับกรมทางหลวง
มีสามแข้งแดนใต้สกัดล้อมวง

งัดเต็มเท้าเข้าไปอย่างง่ายดาย

ไว้ใจเลนาโต้ได้เลยครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งในสัปดาห์แรกของการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกต้องให้เขาคนนี้โรมุนโด จากทีมฉลามชลที่ลงสนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกก็เปิดตัวได้อย่างสวยงามกับลูกยิง
สองจังหวะซัดขวาไม่เข้าก็ย้ำซ้ายเข้าไป ขวาดีซ้ายหนักขนาดนี้ใครจะไปต้านไหวล่ะครับพ่อคุณ